เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเศร้าที่ฉะเชิงเซาค่ะ
คือแม่ลูกเขานอนอยู่ด้วยกันลูกสาวเนี่ยอายุเพิ่งเจ็ดขวบ ครับ
แม่ปวดหัวลูกสาวไปขอยาแก้ปวดให้แม่กิน

มาอีกทีคือคุณแม่เนี่ยมีคราบยาอยู่ที่ปากนะคะ
แล้วก็ปัสสาวะรถที่นอนปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
คือคุณแม่น้องเสียชีวิตแต่น้องไม่รู้นะ
น้องก็พยายามจะปลุกเอาน้องหิวข้าวไปขอข้าวกินจากบ้านยาย
ออกไปเล่นกับเพื่อนกลับมานั่งดูทีวีที่บ้าน
หิวข้าวอีกรอบไปขอข้าวกินที่บ้านยาย
จนยายมาดู ถึงรู้ว่าแม่ของน้องคือนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง ครับ
บ้านพักของชุมชนริมทางรถไฟประตูน้ำที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาไปตรวจสอบ
พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลพุทธโสธรและกู้ภัยฉะเชิงเศร้า
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวยุวดีพลอยวิเศษอายุสามสิบสี่ปี
นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงยังเปิดทีวีเปิดพัดลมอยู่เลยนะคะ
ข้างศพมีถุงยาคาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมหลักฐานต้องส่งร่างไปชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนางไพริน
เล่าให้ฟังว่าลูกสาวเนี่ยคือมีลูกสาวอายุเจ็ดขวบชื่อน้องน้ำตาล
เป็นหลานยายก็อยู่บ้านหลังนี้กันสองคนแม่ลูก
คืนก่อนเกิดเหตุน้องน้ำตาลมาหาที่บ้าน
บอกยายว่าขอยาแก้ปวดไปให้แม่หน่อยแม่บ่นปวดหัว ก็เลยเอายาไปให้
ช่วงสายอีกวันหลานมาหาอีกบอกหิวข้าวก็เลยเอาข้าวให้กิน
ช่วงเที่ยงหลานมาหาอีกบอกหิวข้าว แต่แม่หลับปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
แม่ปัสสาวะลดที่นอนด้วย นางไพลินก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะแปลก
เดินเข้าไปดูถึงรู้ว่าลูกสาวเสียชีวิต
หลานสาวคือไม่รู้เรื่องด้วยความเป็นเด็กมาขอข้าวยายกินมาอะไร
แบบนี้ค่ะเราไม่รู้รู้แค่ว่าปลุกแม่เท่าไหร่แม่ก็ไม่ตื่น
ตอนเช้าเก้าโมงอะหลานอะยายยายหิวข้าวแล้วก็
ยายมียาพาราก็เอายาพารามาให้มันกิน
แต่เราไม่ได้มาเราเห็นขอต้องมาคืนแล้วตอนสามทุ่มแล้ว
กลับมาปุ๊บ แล้วตอนตอน
เก้าโมงก็หลานขอกินข้าว
เราก็ถามเนี่ยว่าแม่ทำไมไม่ทำแม่บอกผมไม่สบาย

ตอนเที่ยงอีกรอบยายยายดูสิ
แม่เขานอนฉี่แตกรถที่นอนเฮ้ยแม่ไม่เคยฉี่แตกรถที่นอนนะ

เที่ยงตรงเจอนอนอยู่นี่แล้วเราก็จับตัวเสียแล้ว
โอ้โห คือน้องน้ำตาลยังเด็กอะค่ะ

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเอาไว้ว่าคือเมื่อคืนแม่บ่นปวดหัว
ก็ไปขอยาแก้ปวดให้แม่กินแม่ก็หลับไป
น้องเองก็นั่งดูทีวีจนหลับไปข้างแม่
ตื่นเช้ามาคราบยาติดอยู่ที่ปากแม่และแม่ปัสสาวะรดที่นอน
พยายามจะปลุกแม่นะคะแต่แม่ไม่ตื่น
น้องก็คิดว่าแม่หลับเฉย
น้องก็ออกไปขอข้าวกินจากคุณยายแล้วน้องก็ไปเล่นกับเพื่อน
แล้วน้องก็กลับเข้าบ้านนั่งดูทีวีเฝ้าแม่ ครับ
เที่ยงน้องก็หิวอีกรอบนึงก็ไปหายายเพื่อขอข้าวกิน
แล้วก็เล่าให้ยายฟังว่าแม่ไม่ยอมตื่นแม่ปัสสาวะรถที่นอนด้วย
ยายก็เลยเข้าไปดูถึงจะรู้อะนะคะ
คือตัวนางไพรินบอกว่าลูกสาวที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็มีโรคประจำตัวด้วยแหละเป็นโรคความดันเบาหวาน
ก็ น้องน้ำตาลเองก็ป่วยเหมือนกันมีนัดผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจสิบสองกรกฎาคม

แต่ดูสิกลายเป็นว่าคุณแม่มาเสียชีวิตไปแบบนี้ค่ะ
คุณยายก็รับหน้าที่แม่ดูแลหลานสาวแทน
คือเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะประมาณสักสี่โมงเย็น
ที่วัดประตูน้ำท่าไข่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ครอบครัวนำร่างของคุณยุวดีวัยสามสิบสี่ปีผู้เสียชีวิต
ออกมาจากโรงพยาบาลพุทธโสธรมาประกอบพิธีรดน้ำศพ
บรรยากาศเศร้ามากนะคะก็จะมีการสวดพระพิธรรมศพสามคืน
แล้วก็จะมีการชาปนกิจวันพุธสิบสองกรกฎาคม
คุณผู้ชมค่ะพุธสิบสองกรกฎาคม
เป็นวันเดียวกันกับที่น้องน้ำตาลลูกสาวผู้เสียชีวิตต้องไปหาหมอ

ทีนี้ค่ะคุณพ่อของผู้เสียชีวิตในปรีชาอายุห้าสิบสี่ปี
บอกว่าคุณหมอบอกสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวก็คือโรคประจำตัวนั่นแหละ
เบาหวานความดันไขมันแล้วก็เสียชีวิตขณะหลับไป
ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไรนะคะ
ส่วนน้องน้ำตาลหลานสาวอะค่ะจิตใจแย่เลยตอนนี้
ก็น้องน้ำตาลก็มานอนกับคุณยายเดี๋ยวจะพูดคุยกันนะคะ
หลังจบงานศพก็จะนำหลานสาวไปเลี้ยงส่งเรียนแล้วอยู่ด้วยกันที่เพชรบุรี
เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนเรื่องของการผ่าตัดของหลานสาวก่อน
ว่าจะสามารถย้ายไปทำที่จังหวัดเพชรบุรีได้ไหมนะคะครับ